ในช่วงต้นรายการนะครับเราเปิดรายการด้วยภาพของพ่อเมรุมาตร
ที่มีความสง่างามสมพระเกียรตินะครับ
ดังนั้นช่วงนี้เราติดตามความคืบหน้า
ในการจัดสร้างพระเมลุมาตรและอาคารประกอบต่าง
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดทางเจ้าหน้าที่
ได้มีการบรื้อถอนนั่งร้านจากพระเมรุมาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้เห็นองค์บุษบกประธาน
และบุษบกทั้งเก้ายอดสง่างามสมพระเกียรติครับ
นี่คือภาพของพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษที่ถูกจัดสร้างขึ้นอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
ซึ่งขณะนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โดยล่าสุดวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการนำนั่งร้านทั้งหมด
ลงจากองค์พระเมรุมาตรเผยให้เห็นองค์ประกอบภายนอกที่มีการประดับตกแต่ง
งานศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมอันประนีตสุดแสนวิจิตร
ทำให้ภาพของพระเมรุมาตรสีทองอารามที่มีฉากหลังคือท้องฟ้าสีครามสดใส
สลับกับก้อนเมฆสีขาวนวลเป็นภาพสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่
สมพระเกียรติพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี
ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ครองราชยาวนานที่สุดในโลก
รวมถึงทรงครองราชยาวนานที่สุดในประเทศไทยเป็นกว่า เจ็ดสิบ ปีครับ
สำหรับรูปแบบของพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถูกคิดและรังสรรค์ขึ้นมาใหม่
ออกแบบโดยนายก่อเกียรติทองผุดนายช่างศิลปกรรมกรมศิลปากร
เป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด มีชั้นเชิงกลอนเจ็ดชั้น
ผังพื้นที่ใช้งานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดกว้างด้านละ หกสิบ เมตร สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร
ซึ่งภายหลังขยายส่วนยอดบุษบกขึ้นไปตามเทคนิคในการก่อสร้าง
ทำให้เมื่อวัดจากฐานถึงยอดแล้วจะมีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร
หรือมีความสูงเทียบเท่ากับตึก สิบเจ็ด ชั้น
ถือเป็นพระเมรุมาตรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ส่วนหนึ่งของการสร้างพระเมรุมาตรให้มีบุษบกเก้ายอดนั้น
คำนึงถึงประโยชน์การใช้สอย
เพื่อให้บุษบกทั้งเก้ายอดมีหน้าที่การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป
นอกจากนี้ยังเพื่อให้เลขเก้าเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อแทนถึงความเป็นพระเมรุมาตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ